กลับไปในสมัยก่อนยุค เก้าสิบ พิธีกรคู่หนึ่งโด่งดังมาก
อิงอิ๋งอิงอ้อยเป็นพี่น้องกัน
จำได้เลยรายการโชคดีนาทีทอง
ถูกต้องแล้วก็มีรายการพวกท่องเที่ยวต่าง
นะฮะแล้วก็โด่งดังมากในยุคนึงสมัยหนึ่ง
แต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้เราต้องสูญเสียคุณอิ๋งอิ๋งนะครับ
เนื่องจากว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งก็เสียชีวิตไป
เมื่อเช้าของเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชม
นี่ตัวอย่างรายการโชคดีนาทีทองเที่ยงวันอังคาร ค่ะ
เป็นคู่พิธีกรที่โด่งดังมากเลยในยุคเก้าศูนย์เนอะ
เขาเป็นพี่น้องกันและชื่อคล้องกันอิงอิงอิงอ้อ
ถูกต้องนะฮะแต่ว่าล่าสุดอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ
คุณอิ๋งอิ๋งสิทธินีครับเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งครับ
นะฮะก็ที่บรรยากาศที่สาราบำเพ็ญกุศล
วัดสะเกดราชวรมหาวิหารครับทางครอบครัวเองนะครับ
ก็ได้นำร่างของคุณอิ๋งอิ๋งชื่อจริงคือสิทธินีกิติสิทโธนะครับ
อายุห้าสิบเจ็ดปีไปตั้งบำเพ็ญกุศลครับ
โดยทางครอบครัวของงดพวงหลีดดอกไม้สดโดยทางเจ้าภาพนั้นก็ของงดไป
แต่ว่าสามารถร่วมที่จะทำบุญ นะฮะ ตามเจตนารมณ์ของผู้วายชน
ก็คือเป็นพวงหลีดพัดลมนั่นเองนะครับ
เพื่อให้นำไปใช้ประโยชน์อื่นๆได้ต่อไปครับนะครับ ทางด้านของน้องสาวของคุณอิงอิงเอง
ก็ออกมาเปิดใจหลังสูญเสียพี่สาวจากโรคมะเร็งระยะสุดท้ายนะฮะก็คือคุณอิงอ้อยเนี่ยนะฮะ
ก็ได้บอกว่าพี่อิ๋งอิ๋งเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่หกมิถุนายน
จนกระทั่ง ยี่สิบ มิถุนายนครับระบบร่างกายของพี่อิงอิงเนี่ยนะฮะเริ่มไม่ตอบรับไม่ตอบสนองแล้ว
ส่วนสองวันที่แล้วเนี่ยนะฮะจากที่พูดไม่ได้อยู่เนี่ยพูดขึ้นมาว่าไม่เอาแล้ว
พูดคำนี้ไม่เอาแล้วจากนั้นพี่อิงอิ๋งก็กระชากสายออกซิเจนออกครับ
ไม่เอาแล้วคือเขาประมาณว่าเขาไม่ทนแล้วไม่อยู่แล้วอะไรประมาณนี้
หยุดหายใจลงไปเองเลยนะฮะหลังจากพูดคำว่าไม่เอาแล้วเนี่ยนะครับ
คุณหมอบอกเลยว่าไม่ได้แล้วนี่คือเป็นวาระสุดท้ายแล้ว
จริงระบบมันค่อยพังลงจนกระทั่งเสียชีวิต
ในเวลาหกนาฬิกาสิบสามนาที

ส่วนบริษัทและทรัพย์สินของพี่อิ๋งอิ๋งสมบัติทั้งหมดเนี่ย
ทางครอบครัวปรึกษากันแล้วว่าจะบริจาคทั้งหมดเลยนะครับ
หลังจากนี้เนี่ยอาจจะมีการตั้งมูลนิธิขึ้นมา
อยู่ระหว่างการปรึกษากันสำหรับคนในครอบครัวนะครับ
ส่วนที่พี่อิ๋งอิ๋งเพิ่งจะออกรายการไปว่ากลับมาคืนดีกันกับสามีแล้วเนี่ย
อันนี้หลายคนก็ติดตามกันอยู่
น้องสาวชี้แจงว่าเขาไม่ได้กลับไป
ไม่ได้กลับมาดูแลแค่คบกันเป็นกิ๊กกันเฉยกลับมาเจอกันอะไรแบบนี้
เขาไม่ได้เข้ามาดูแลในบ้านอะไรต่างนาทีสุดท้ายของคุณอิ๋งอิ๋งจนณ
ก็ทำเองทั้งหมดส่วนวันอื่นเนี่ยเขาจะมาหรือเปล่าก็แล้วแต่เขา
อันนี้พูดถึงอดีตสามีนะครับนะฮะทางครอบครัวก็จะจัดงานให้ดีที่สุด
เป็นการส่งความสุขสุดท้ายให้กับคุณอิงอิงฟังเสียงน้องสาวหน่อยครับ
ตรงนี้คือก็ไม่ได้กลับมาดูแลนะคะ คือเหมือนเขาบอกว่าเขาคบกันแบบเป็นกิ๊กเฉย
กลับมาก็คือแบบเจอกันออกไปทานข้าวแล้วก็พี่อิงก็ดูแลตัวเองเขาก็ไม่ได้มาเข้ามาอยู่ดูแลในบ้าน
ณนาทีสุดท้ายก็ไม่เจอคนคนนี้
ไม่ค่ะเพราะว่านาทีสุดท้ายของพี่อิ๋งวันนี้แม้กระทั่งพิธีนำศพ
ทีนี้เนี่ยนอกจากในวงการบันเทิงแล้ว
เมื่อวานนี้ครับในแวดวงธุรกิจสายการบินครับ
ก็ได้สูญเสียบุคคลสำคัญไปอีกหนึ่งท่าน
ชื่อเล่นคือพี่จ่อยนะฮะหรือว่าคุณนัดดาบุรณสิริครับ
แล้วก็เป็นพี่ชายของคุณนีโนเมธานีด้วยนะครับ
ก็ล่าสุดเสียชีวิตไปเมื่อวานจากโรคมะเร็งด้วยวัยห้าสิบเก้าปี
การเสียชีวิตของคุณนัดดานั้นได้สร้างความเสียใจให้กับเพื่อนร่วมงานนะฮะ
แวดวงวงการบันเทิงที่เคยร่วมงานกัน
กับสายการบินนี้แล้วก็คนที่ทำธุรกิจสายการบิน ใช่ค่ะ
รวมทั้งคนที่เป็นลูกน้องของท่านด้วย
ก็มีการโพสต์ข้อความไว้อะไรกันเยอะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของแวดวงธุรกิจ
ส่วนแวดวงการเมืองก็มีข่าวเศร้าเหมือนกันใช่ค่ะนะฮะ
เมื่อร้อยตรีหญิงระนองรักสุวรรณชวี
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีและสารสนเทศ
ในยุคของรัฐบาลคุณอภิษฎนะ
เสียชีวิตลงอย่างสงบเหมือนกันด้วยวัยหกสิบหกปีครับ
หลังจากที่ล้มแล้วสมองไปกระทบกระเทือน
นอนรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยาวนานนะครับ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญไปสามคนสำหรับสามวงการเลยนะครับ